ท่านผู้ชมครับมีคดีความที่เกิดขึ้นกับครอบครัว
ครอบครัวหนึ่งนะครับเขาก็เป็นผู้เสียหายแล้วก็ความสูญเสียนี่เยอะ
พ่อต้องเสียชีวิตลูกสาววัยห้าขวบต้องเป็นผู้พิการติดเตียง
บาดเจ็บสาหัสจากการถูกรถกระบะเมาแล้วขับพุ่งชนร้านสเต็ก
ปัจจุบันเนี่ยคดีถึงที่สุดแล้วทั้งอาญาและแพ่ง นี่ฮะตอนเกิดเหตุ
ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับวันเกิดเหตุช่วงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับท่านผู้ชมครับ
มีรถกระบะคันหนึ่งพุ่งชนร้านสเต็กปากซอยเอกชัย
ถนนเอกชัยแขวงและเขตบางบอนกรุงเทพนะครับนายพานุทัศน์ศักดิ์สิทธิ์พันธ์
อายุสี่สิบสองปีณขณะนั้นเมื่อปีห้าเจ็ดนะครับเป็นเจ้าของร้านสเต็กลุงใหญ่
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ แล้วก็น้องการ์ตูนเด็กหญิงนาราซิริ
ที่เป็นลูกสาววัยห้าขวบบาดเจ็บสาหัสนะฮะอาการเนี่ยคือ
กระทบกระเทือนทางสมองประสาทตาฝ่อแล้วก็ขยับร่างกายไม่ได้
ยกเว้นแขนกับขาที่ขยับได้บ้างเล็กน้อย แล้วก็กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับ
คุณแม่ปัจจุบันเนี่ยมาเปิดร้านสเต็ก ชื่อร้านคุณแม่การ์ตูน
เพื่อหารายได้เพราะว่าลูกสาวก็ต้อง รักษาพยาบาลดูแลกันอีกเยอะนะครับ
แล้วก็ได้ โพสต์เรื่องราวล่าสุดเนี่ย เพื่อจะบอกว่า ครอบครัวตอนนี้
ตัวเธอเหมือนตายทั้งเป็นสูญเสียสามีไปตลอดกาล
ลูกสาวก็เหมือนตายทั้งเป็นเป็นผู้ป่วยติดเตียงพิการนะครับ

คดีตอนนี้นะครับ ถึงดีกาแล้วทั้งแพ่งและอาญา
เฉพาะที่ดูแลลูกสาวน้องการ์ตูนเนี่ยนะรวมค่าใช้จ่ายกว่าสองล้านนะครับ
มีการต่อสู้ทางแพ่งและอาญาถึงดีกาสารสั่งจำคุกคู่กรณี
ทางอาญาจำคุกหนึ่งปีทางแพ่งให้จ่ายค่าเสียหายให้กับเหยื่อเป็นเงินหกล้านบาท

คู่กรณีอ้างว่าไม่มีเงินจ่ายตามสารสั่ง
ก็ต้องไปสู่ขั้นตอนในการตั้งทนายเพื่อสืบทรัพย์
คุณแม่น้องการ์ตูนบอกว่าก็ทำอย่างสุดความสามารถ
สุดท้ายแล้วทนายบอกว่ายังไงรู้ไหม

วันนี้ผ่านมาสองปีแล้วหลังสารดีกาตัดสินออกมา
นั่นเท่ากับว่าเหลือเวลาอีกแปดปี
หลังจากเข้าสู่กระบวนการสืบทรัพย์เพื่อจะบังคับคดีในการชดใช้แล้วเนี่ยมันมีเวลาสิบปี

มันจะเป็นหลักการเดียวกันอยู่แล้วคือมันหลักการเดียวกันแล้วไม่ใช่มันมันคือหลักการเดียวกันกับคดีแพรวาที่คุยกันอยู่เลย

ตอนนี้สองปีสืบทรัพย์มาแล้วคู่กรณีไม่มีทรัพย์คุณแม่น้องการ์ตูนบอกเหลือเวลาอีกแปดปีในการสืบทรัพย์
ถ้าไม่ได้เงินแม้แต่บาทเดียวเนี่ยเท่ากับว่าสามีเธอตายฟรี ลูกสาวต้องกลายเป็นคนพิการไปตลอดชีวิตแบบนี้ฟรี
คุณแม่กับน้องการ์ตูนบอกว่าตอนนี้เหมือนกับว่าได้แค่ชัยชนะจากคำพิพากษาไม่มีอะไรที่จะชดเชยกับชีวิตของสามีและลูกสาวที่ตกเป็นเหยื่อในครั้งนี้แม้แต่นิดเดียว
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปคุยกับคุณแม่ของน้องการ์ตูนนะครับ
นางสาวสรัญญาชำนินะครับเธอบอกว่าแม้ว่าศาลจะสั่งให้คู่กรณีจำคุกเป็นเวลาหนึ่งปีและชดใช้ค่าเสียหาย
เป็นเงินหกล้านบาทแต่ในความเป็นจริงแล้วเธอไม่เคยได้รับการเยียวยาจากคู่กรณีเลยตั้งแต่เกิดเรื่องได้รับเพียงเงิน
ค่าซ่อมแซมร้านสี่หมื่นบาท
และอีกสองแสนบาทได้จากเงินประกันของคู่กรณี
หรือแม้แต่คำขอโทษที่มาจากใจ
ก็ไม่เคยได้ยินออกมาจากปากคนชนแม้แต่ครั้งเดียว
ในช่วงตลอดห้าปีที่ผ่านมา

เพื่อจะก้าวข้ามผ่านความทุกข์ใจต่างไปให้ได้

จะเอาเงินไหนมาให้เราเขาไม่ใช่เทวดา
สุดท้ายมาก็ไม่มีไม่เคยมีคำขอโทษ
ครั้งเดียวที่น้ำพึ่งขอโทษคือต่อหน้านักข่าว

เขาเขาเหมือนจะช่วยเราได้คือแค่วางเงินประกันศาล
แต่นั่นคือการวางเพื่อบรรเทาโทษเขา

สุดท้ายมาปรึกษาพี่ทนายถึงได้รู้ว่า
ขบวนการข้อกฎหมายมันค่อนข้างมีขั้นมีตอนเยอะ
ขั้นตอนของแต่ละอย่างกว่าเราจะได้เงิน
จาก ฝ่าสารจะตัดสิน

จะมีช่องโหวที่เอื้ออำนวยให้กับเอื้ออำนวยให้กับคู่กรณี
คนทำผิดมากกว่าคนที่เป็นเหยื่อ

กฎหมายตัดสินแล้วว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้สุดท้ายมาคนเป็น

อืมพอสืบทรัพย์แล้วมันไม่มีทรัพย์เนี่ย

ใช่ทีนี้ก็ต้องไปดูว่าไม่มีทรัพย์สินเลยเนี่ย
เขามีการยักย้ายถ่ายโอนไปก่อนหน้านี้หรือเปล่า

ทีนี้ค่ะเราไปถามเรื่องนี้จากทางทนายเดชากิติวิทยานันท์

ก็บอกว่ากรณีเรื่องของน้องการ์ตูนนะคะ
ถ้าจะมองว่าเป็นช่องว่างของกฎหมาย

เพราะว่าโทษทางแพ่งไม่ได้เป็นการตัดสินให้จำคุก

ทางออกในการช่วยเหลือเหยื่อในลักษณะแบบนี้
ที่เป็นเหตุการณ์อุบัติเหตุมีความสูญเสียแบบนี้นะคะ
หลังจากสารมีคำพิพากษาแล้ว
และไม่สามารถสืบทรัพย์มาบังคับคดีได้
ในภาพใหญ่เนี่ยควรจะให้หน่วยงานของรัฐ

ตั้งเป็นกองทุนผู้ประสบภัยจากอุบัติเหตุ

ในกรณีที่ไม่สามารถบังคับคดีไปเอากับผู้กระทำความผิดได้
กรณีของครอบครัวน้องการ์ตูนหรือกรณีคดีแพรวาเก้าศพมันจะคล้ายกันมาก
ก็เลยมีการเสนอว่าออกกฎหมายในลักษณะแบบนี้มาช่วยจะดีกว่าไหม
ถ้าจะมองว่าเป็นเรื่องช่องว่างทางกฎหมายก็มองได้

ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาพอชนะคดีก็ไม่ได้ทรัพย์สิน
สืบทรัพย์ไว้ก่อนล่วงหน้าพอมีการฟ้องร้องอะไรต่าง
แล้วก็ต้องขอให้มีการ อายัดทรัพย์ไว้ห้ามจำหน่ายจ่ายโอนในระหว่างพิจารณาคดี
เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปกระทรวงยุติธรรมอาจจะ ออกกฎหมายขึ้นมา
ให้มีกองทุนที่ ดูแลพวกผู้ประสบภัยเกี่ยวเรื่องอุบัติเหตุ
อันนี้ก็เป็นไปได้แต่ต้องออกมาเป็นกฎหมายนะครับ
เหมือนกับกรณีเกี่ยวกับเรื่องการรักษาพยาบาลโรงพยาบาลของรัฐจำได้ไหม
ผิดถูกไม่รู้อะถ้าเกิดค่าเสียหายไม่พึงประสงค์ปุ๊บเนี่ย
พรบประกันอะไรสุขภาพแห่งชาติอะไรเนี่ยนะฮะก็สามารถไปขอรับเงินจากทางราชการได้ก่อนเลย
อันนี้ก็ดีครับต้องต้องคงต้องภาครัฐต้องออกมาเริ่มต้นนะครับ
ก็เป็นข้อเสนอที่น่าสนใจนะคะเหมือนทนายเดชาบอกว่า
ถ้าเกิดเป็นกรณีเรื่องของอุบัติเหตุแล้วมีผู้สูญเสียแบบนี้
ก็คือสืบทรัพย์ตั้งแต่เริ่มต้นเลยไม่ต้องรอให้จบสารดีกา
เพราะกว่าจะผ่านสารชั้นต้นอุทธรณดีกามันหลายปี
ทรัพย์ตั้งแต่เริ่มเรื่องเลยมีทรัพย์อะไรบ้างอายัดเอาไว้ก่อน
ต้องมาชดใช้ค่าเสียหายไม่อย่างนั้นระหว่างทางอะ
ยักย้ายถ่ายโอนขายไปอะไรไปเราไม่รู้ไงมันยากอะ
แล้วกลายเป็นภาระของผู้สูญเสียผู้เสียหายนะ
ถ้าเกิดเขาจะแบบไม่มีไม่หนีไม่จ่ายเราก็ต้องมานั่งไล่ตามเอาเอง
เนี่ยค่ะทนายเดชาก็เลยบอกว่าถ้าเทียบกันดูแล้วเนี่ยนะคะ
แพรวากับคดีของครอบครัวน้องการ์ตูนคดีนี้
คดีของน้องการ์ตูนเสียเปรียบนะเพราะว่าพอสืบทรัพย์แล้ว
คนทำผิดมันไม่มีทรัพย์ที่จะมาขายท่อตลาดไม่มีเงินมาเยียวยา
แบบนี้ค่ะทางทนายเดชาบอกว่าถ้ามีกองทุนช่วยเหลือเยียวยาเหยื่อทางอุบัติเหตุขึ้นมาจริงเนี่ย
จะช่วยเหลือเหยื่อได้มากเลยส่วนเงินกองทุนนี้ถ้าถามความเห็นทนายเดชานะ
ว่าจะเอามาจากไหนดีก็อาจจะเป็นไปได้หลายอย่างเช่นภาษีบาปเหล่าเบียบุหรี่อะไรแบบนี้ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ถ้าผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเราเอาจริงนะก็น่าจะช่วยได้แล้วก็เกิดประโยชน์กับผู้สูญเสียจากกรณีอุบัติเหตุในลักษณะแบบนี้
ปัญหาของคุณแม่ของน้องการ์ตูนไม่ใช่แค่เรื่องของไม่สามารถที่จะได้รับเงินเยียวยาชดใช้จากทางฝั่งคู่กรณีนะ
แต่ค่ารักษาพยาบาลน้องการ์ตูนเนี่ยลูกสาวเนี่ยตอนนี้ทางโรงพยาบาลแจ้งไว้คือสองล้านบาท ใช่ค่ะ
ซึ่งคุณแม่ก็ไม่มี ไปเอาจากคนที่ทำให้เกิดเรื่องเกิดขึ้น สืบทรัพย์แล้วก็ไม่มีเนี่ยคุณแม่บอกโอ้โหตอนนี้แบบเครียดมากนะฮะ เขาก็ไม่มี
ก่อนหน้านี้เคยมีการเปิดรับบริจาคคนก็ช่วยเหลือไปเยอะในระดับหนึ่งแล้ว